คลิปที่ถูกเผยแพร่อยู่ในโซเชียล แต่มันกลายเป็นว่าแม้ว่าพฤติกรรมของครูจะเป็นแบบนี้ ครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปแต่บางส่วนเสียงก็แตกเหมือนกันมันก็ไม่ได้ดูรุนแรงนะ
แล้วครูบอกสายบู้ก็ต้องมาบ้างกับเด็กผู้ชายแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เห็นไหมคะจังหวะเมื่อกี้สักครู่เหมือนเหมือนครูเอาเท้าถีบอะ
ถีบตรงเก้าอี้ของเด็กข้างหน้าก่อน สักพักเนี่ย ใช่ ถัดไหม

นี่ถีบตรงขาด้วยอันนี้ถีบขาเด็ก
ใช่โดนทั้งเก้าอี้โดนทั้งขาของเด็กนะคะ
แล้วคลิปนี้เนี่ยมีคนเอาไปโพสต์เอาไว้
มันก็จะมีความเห็นด้วยว่าโหรุนแรงไปเปล่า
อย่างนู้นอย่างนี้อีกฝั่งนึงเขาก็มองว่า
มันก็ไม่ได้ดูรุนแรงอะไรนะนะ
ทีนี้ข้อความนี้ที่เขาไปโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าครูทำไปเกินกว่าเหตุหรือไม่
เป็นคำถามเด็กผิดจริงที่คุยกันเสียงดังแต่เดินมาถีบแล้วไล่ออกจากห้องไปสมควรไหม
ระบุไว้ด้วยว่าเป็นโรงเรียนย่านตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมเอ่อนะคะที่จังหวัดมหาสารคาม
ถึงการกระทำดังกล่าวบางคนมองว่ารุนแรงแต่บางส่วนมองว่าก็ดูไม่รุนแรง
ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ตั้งใจเรียนจริง
ใช่ค่ะคือหลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปแล้วมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะการกระทำของครู
ขณะที่โพสต์เนี่ยผู้โพสต์ยังเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้
บอกว่าตอนแรกมีเด็กคุยกันเสียงดัง

แล้วเด็กสองคนในคลิปก็คุยกันขึ้นมาเสียงดังอีก
ครูก็เลยเดินมาถีบที่โต๊ะแล้วก็เก้าอี้
ของเด็กทั้งสองคนที่คุยกันตามคลิปนี่แหละฮะ

นี่เขามาโพสต์เพิ่มเติมไว้
ใช่แต่ในขณะที่หลายคนบอกว่ามันก็ดูไม่รุนแรงก็
เด็กอาจจะแบบวัยรุ่นหน่อยเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มีบางคนนะคะที่เข้ามาแล้วเหมือนให้ข้อมูลบอกแบบนี้ว่า
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ครูคนนี้ทำแบบนี้
มีคนโดนถีบถึงขั้นตกเก้าอี้มาแล้วก่อนหน้า
อันนี้ข้อมูลตามคนที่มาคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะ
ทีมข่าวของเราเลยติดต่อสอบถามไปที่ผู้บริหารของโรงเรียนแห่งนี้

ท่านผู้บริหารแจ้งว่าเรียกให้ครูและผู้ปกครองมาตกลงพูดคุยกันแล้ว
ครูเองขอโทษไปแล้วแล้วก็จบกันด้วยดี
ผู้ปกครองเองไม่เอาความอะไรไม่ร้องเรียนอะไรด้วย
ผู้บริหารก็เลยไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนค่ะ
ส่วนคนนี้คือครูที่ปรากฏในคลิป
ค่ะครูบอกก็ทำจริงยอมรับ
เหลืออดจริงกับการกระทำของเด็กนักเรียน
เลยลืมตัวไปค่ะฟังเสียงครูหน่อยค่ะ
การลงโทษเด็กในบางทีก็มีบู๊มีอะไรบ้างเนาะ
ก็คือบู๊เป็นเด็กผู้ชายอะไรประมาณนี้
อืมบางทีก็อยากมองเฉยๆ

ด้วยด้วย ด้วยความเป็นครูเนาะ
มันมันแบบสอนให้เราต้องแบบต้องจ้ำจี้
คุณครูเปิดใจกับนักข่าวเลยนะ

ครูบอกครูก็ท้อเหมือนกันนะท้อเหมือนกันนะฮะ
บางทีเนี่ยจะดูแลเด็กผู้ชายแล้วมันอยู่ในวัยที่กำลังแบบ
นึกภาพออก เหมือนกันนะเออ กำลัง เคี้ยว กำลังเคี้ยว กำลังเคี้ยวเลยจะโตอะ กำลังเฮี้ยวเนี่ย
เคยเฮียวไหมล่ะเคยเฮียวไหม เพราะผมเรียบร้อย
ฉันเข้าใจเพราะอะไรรู้ป่ะตอนที่ฉันฝึกสอน
ดิฉันไปฝึกสอนที่โรงเรียนเด็กมปลายด้วยมเนี่ย
มีเฮี้ยวๆ สามสี่ห้าหกเนี่ย กำลังเฮี้ยวเลยครูบอกก็ต้องใช้สายบู๊สายแอคชั่นกับเด็กเหล่านี้บ้าง
ครูก็รู้นะเข้าใจยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ครูท้อเหลือเกิน
ครูอยากอะไรรู้ไหมอยากให้เด็กทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด
หนูต้องตั้งใจเรียนเพราะครูก็หวังดีครูบอกแบบนี้
แต่ที่คนวิภาควิจารณ์บอกครูบางทีแบบเท้ามันไปถีบเท้ามันไม่ได้ให้เกียรติกันอะไรอย่างนี้นะ
ครูบอกเดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีในการที่จะตักเตือนเด็ก
คุณก็บอกเอางี้ไม่ไม่ทำอย่างนี้แล้วก็แล้วกันอะไรอย่างนี้